คุณผู้ชมคะดูเรื่องสินเชื่อรถจักรยานยนต์กันบ้างนะคะ

เขาก็ออกมาระบุถึงเรื่องนี้
ว่าปีนี้เตรียมจะปล่อยสินเชื่อมากขึ้น
แล้วก็ขยายสาขา สี่สิบเอ็ด สาขาให้ครอบคลุมมากขึ้น

ซึ่งเป็นรากเง่าแรงบันดาลใจ
แล้วก็การพัฒนาด้านธุรกิจสินเชื่อรถจักรยานยนต์
นายวิชิตก็บอกถึงทิศทางการเติบโตของสินเชื่อรถยนต์ปีนี้นะคะ
บอกว่าแนวโน้มการขยายตัวเศรษฐกิจดีขึ้น
แล้วก็จะส่งไปถึงเรื่องของภาคการส่งออกที่เติบโตได้ดี

พนักงานโรงงานตามพื้นที่จังหวัดต่าง

พ่อค้าแม่ค้ากลุ่มพนักงานโรงแรมก็มีรายได้ที่ดีขึ้น
ทำให้ภาพรวมเติบโตด้านสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ในปีนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นอีก
ร้อยละ สามถึงห้า จากหนึ่งล้านแปดแสนคันในปีที่ผ่านมา
เป็นหนึ่งล้านเก้าแสนคันปีนี้
ก็เลยตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะปล่อยสินเชื่อปีนี้เนี่ย หกพัน ล้านบาท
เอาง่ายคิดเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น คัน
จากปีที่ผ่านมาทำได้หนึ่งแสนคัน

มียอดการทำสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์แล้วกว่า หนึ่งหมื่นคัน

เป็นสถิติในรอบ ยี่สิบสี่ ปีตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนะคะ
คาดว่ากลางปีช่วงพฤษภานี้
จะมีคนมาขอสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์กับทางบริษัทสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คัน

ก็ทำให้แต่ละครอบครัวมีความต้องการที่จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์
ไว้ให้ลูกหลานได้ใช้งานนะคะ
ส่วนการขยายสาขาปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะขยายให้ได้ สี่สิบเอ็ด สาขา
ครอบคลุมการปล่อยสินเชื่อให้ได้ เจ็ดสิบสาม จังหวัด
จากทุกวันนี้มีอยู่ สามสิบสาม สาขา
ครอบคลุมการปล่อยสินเชื่อ หกสิบเก้า จังหวัด
หรือตัวแทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ให้เพิ่มขึ้น
และที่สำคัญไม่ใช่เพิ่มแค่ปริมาณนะคะ
ต้องเพิ่มคุณภาพด้วยค่ะครับ